สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นประเด็นแรกวันนี้นะคะ ไปดูกันก่อนค่ะ
เหตุการณ์ยิงกันภายในร้านอาหาร ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมีคนในร้านแล้วก็ลูกค้าภายในร้านถ่ายเอาไว้ได้
เจ้าหน้าที่เทศกิจเขตพระนครเขามีปากเสียงกับวัยรุ่นในร้านอาหารที่จังหวัดอ่างทอง แล้วก็มีเสียงปืนเนี่ย
ดังขึ้นถึงนับสิบนัดเลยทีเดียวนะคะทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเองถูกยิงเสียชีวิต
และมีคนในร้านบาดเจ็บไปอีกสามคนค่ะไปติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
ถ่ายถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ ไว้ถ่ายคลิปไว้พี่จะกลับไปไหนเอ้า อ้าว พี่ลองดิพี่

ถูกนายนิรุธสุจริตภักดีอายุ สามสิบเจ็ด ปีกาดของร้านกระโจนเข้าใส่จนล้มลง
ก่อนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดแรกทันที
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัดโดยไม่มีภาพ
สิ้นเสียงปืนนายประเสริฐถูกยิงหนึ่งนัดกลางหลังบาดเจ็บสาหัส
ก่อนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

คือนายนิรุธนายธิรพลทวีสุกอายุ ยี่สิบแปด ปีเจ้าของร้าน
และนายคำนวณเดชผลปราศอายุ ยี่สิบห้า ปีพนักงานในร้าน
วันนี้นายภัยทูลผู้จัดการร้านที่เกิดเหตุถูกนำตัวไปดำเนินคดี
สารภาพยิงนายประเสริฐจากด้านหลัง
หลังอ้างตัวว่าเป็นตำรวจเข้ามาขอซื้อเบียร์
และโวยวายกับเด็กในร้านก่อนถูกเชิญออกไปข้างนอก
แล้วมีเหตุชุลมุนกันเกิดขึ้น
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งติดตามความคืบหน้าคดีที่สภ.เมืองอ่างทองเปิดเผยว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนหาพยานบุคคลและพยานหลักฐานรวมถึงผลนิติทางวิทยาศาสตร์
ล่าสุดมีกลุ่มผู้ต้องสงสัยเข้าให้การกับตำรวจเพิ่มเติม
แต่ยังไม่ออกไม้จับใครเพิ่ม
ต้องรอผลสรุปจากฝ่ายสอบสวนและผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
ส่วนกล้องวงจรปิดจะเร่งให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ยืนยันไม่มีการจัดฉากหรือทำลายหลักฐานและไม่มีการจับแพะอย่างแน่นอน
ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ภาคหนึ่งไม่มีฮะ
ผมได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการให้เป็นรองผอปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง
ผมเรียนยืนยันเลยว่าถ้าผู้มีอิทธิพลมีอยู่ไม่ได้ในพื้นที่ภาคหนึ่ง
แล้วไม่ต้อง ผมเรียนเลยว่าให้เชื่อมั่นในการทำงานของทีมงานผมแล้วก็ทางตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
แล้วก็จะทำคดีนี้ให้เร็ว
เพื่อสร้างความเป็นธรรมและคืนความเป็นธรรมให้กับญาติผู้เสียชีวิตครับ

เราจะบังคับใช้กฎหมายร้อยเปอร์เซ็นต์
จากเสียงปืนในคลิปมีมากกว่าห้านัด
แต่ปลอกกระสุนปืนที่พบในที่เกิดเหตุมีเพียงห้าปลอก
ซึ่งเป็นปลอกกระสุนขนาดเก้ามอมอของสามีเธอเท่านั้น
กระสุนปืนของฝ่ายตรงข้ามหายไปไหน

แต่เราไม่ทราบได้เพราะในคลิปเราไม่เห็นว่ามีใครบ้าง
เพราะว่ามันไม่คลิปมันก็ค่อนข้างไม่ชัดและส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางข้างหลังเนอะ

ที่มันจะสงสัยได้นะคือทำไมปืนปลอกกระสุนปืนมันมีอยู่แค่ห้า
เพราะว่าจากการที่ดูเนี่ยคือมันเยอะมากเลยนะ

แต่ซึ่งมันพบแต่ของเรา ก็ที่เหลือหายไปไหน
เพื่อนร่วมงานรุ่นน้องของผู้เสียชีวิตบอกว่า
หลังเลิกงานได้คุยกับนายประเสริฐผู้ตาย
บอกให้ดูแลตัวเองให้ดีเพราะลูกใกล้จะคลอดเดือนหน้าแล้ว
ซึ่งผู้ตายก็รับปากก่อนจะเดินทางกลับบ้านในจังหวัดอ่างทอง
นาสุดท้ายก่อนเกิดเรื่องเศร้าที่คาดไม่ถึง
รู้จักกับนายประเสริฐมาแปดปีเขาเป็นคนอัธยาศัยดี
รักพวกพ้องไม่เคยมีปัญหาหรือขัดแย้งกับใคร
เป็นคนดีค่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นถ้าเพื่อน
ถ้าเพื่อนหรือเพื่อนฝูงหรือใครก็แล้วแต่
ขอความช่วยเหลือเรื่องเล็กน้อยสามารถ
เขาเรื่องที่ไหนเรื่องไหนที่เขาสามารถที่จะยื่นขอความช่วยเหลืออะไรได้

จะออกตัว เรื่องเล็กน้อยอะไรก็เขาจะออกตัวตลอดอยู่แล้ว

นายประเสริฐผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจ
เวรกะกลางคืนช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาถึงเที่ยงคืน
ส่วนศพจะชาปนกิจที่วัดจันทร์อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองวันพฤหัสบดีนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน